โชเฟอร์รถเมย์ไม่พอใจครับรถแวน
ทำไมขับช้าขับช้าก็เลยกดแต่ไล่เลยป๊านพี่รถแวนฟาบมาจอดขวางหน้าเลยโอ้โหเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้

วิ่งสายอะไรเนี่ยรถเมย์สายอะไร

นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอ

เออเดี๋ยวเองเจอ

สายหนึ่งแปดสองครับ หนึ่งแปดสองฮะหนึ่งแปดสองเหรอฮะ
คิดในใจมันต้องมีเลขนี้อีกแล้ว ตำนานเขาอยู่ ในตำนาน
ในตำนานหนึ่งแปดสองนี่วิ่งระหว่างหมอชิดรามคำแหงนะ
คนขับรถแวนพยายามตะโกนเรียกให้โชเฟอร์รถเมย์
ลงมาเคลียร์กันข้างล่างแต่โชเฟอร์รถเมย์ไม่ลงนะฮะมี
การตอบโต้รถแวนด้วยการด่าด่าแล้วก็ขับรถเมหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มครึ่งของคืน
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองบนถนนลาดพร้าวนะครับช่วงซอยลาดพร้าวเก้าสิบ
นะฮะคนขับรถแวนเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็ร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบกให้ตรวจสอบโดยระบุว่า
ขับรถมาดีเลนขวากลับถูกรถเมษาย๑๘
ขับจี้หลังบีบแตร่ไล่แล้วแสดงกิริยามารยาท
อย่างที่เห็นในคลิป อยากจะให้กรมการขนส่ง
ทางบกตรวจสอบหน่อยแล้วก็ลงโทษตามระเบียบด้วย
เออตรงนั้นก็ถนนลาดพร้าวมันทำรถไฟฟ้านี่
มันก็เหลือไม่กี่เลนเหลือสองเลนมั้งของแต่ละฝั่ง สามเลน
คนขับก็ต้องใช้ความใจเย็นที่สุดแล้ว
แต่ว่ารถสายนี้นี่ทำไมมันเดือดขนาดนั้นได้
ฮะรถส่งผักแต่ใจมันรัก
ใจมารักก็เลยมีการบีบแตรโชว์สีสันบนท้องถนนครับ